บอกว่าเมาไม่ขับเมาแล้วหลับหลับจริงแต่หลับอยู่ตรงไหนดูกันเลยค่ะ
ทำอะไรพ่อหนุ่มมานอนอะไรตรงนี้
จะไปไหนเนี่ย ไปไหนนะ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงเป็ดครับ เลี้ยงเป็ดครับ ครับ
โอ้โห นอนอยู่แบบนี้เลยเหรอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว สบายมากเลยอะ
คือนอนแบบประหนึ่งเหมือนนอนอยู่บนที่นอนที่บ้านเลยพี่
แล้วจะบอกให้ไม่ใช่นอนอยู่ห้านาทีสิบนาทีนะจ๊ะ
เท่าไหร่คะ นอนอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะเนี่ย

คือไอ้ร้อนไม่เท่าไหร่กลัวว่ารถจะมาทับนะสิ
จริงแล้วดูขาออกมาที่กลางถนนเลยพี่ อันตรายเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม

เจอผู้ชายคนนี้นอนอยู่ตรงริมถนนแล้วมันเป็นทางโค้ง
อยู่ตรงแยกสายเอเชียชัยนาธนะคะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องปลุกแหละ
ปลุกอยู่สักพักนึงเมื่อกี้ถึงเรียกพนมพนม

แล้วเมื่อกี้ได้ยินเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเป็ดใช่ไหม

ผมเป็นคนลำปางมารับจ้างเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งอยู่ที่สุพรรณ
นายจ้างอะดิไม่ยอมให้ตังค์ผมอะ

ก็ผมปล่อยให้เป็ดเขาโดนหมากัดตายไปหลายตัว
เอ้าเออก็คือทำหน้าที่ไม่ดีนั่นแหละ
นายจ้างเขาไม่ให้ตังค์และนายจ้างเขาอ้างแบบนี้
เขาบอกว่าอ้าวก็เองเบิกตังค์ไปซื้อเหล้ากินหมดแล้วนี่
ค่าแรงไม่เหลือที่จะให้แล้ว

ก็เลยไปขอยืมตังค์จากผู้ใหญ่บ้าน
เพราะว่าเขาตั้งใจแล้วแหละทำงานอยู่ที่สุพรรณใช่ไหม

แล้วระหว่างทางได้ตังค์มาก็เอาไปซื้อเหล้าขาว
จิบมาเรื่อยจิบมาตลอดทางค่ะ
แล้วก็มาลงรถตรงจุดนี้แหละ
เมาไงไม่รู้จะยังไงต่อ
นอนงีบก่อนละกันงีบไปแป๊บเดียวสองชั่วโมงเอง
แล้วตำรวจก็มาปลุกแหมกำลังฝันดีอยู่เลย
ตำรวจก็เลยอาสาพาไปส่งที่ท่ารถสายเหนือนะคะ
ให้เดินทางกลับบ้านที่ลำปางตามความต้องการต่อไป

ดูหน้าตาพี่เขาเหมือนยังไม่อยากตื่นนะคะ

พี่คะจะงีบมันไม่ใช่ที่งีบ

ถ้าเกิดว่าจะนอนใช่ไหมไปนอนที่ท่ารถยังได้
ได้ดีกว่าปลอดภัยกว่าอีกต่างหากนะคะ